เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปอีกหนึ่งสถานที่ที่จังหวัดพยาวค่ะไปท่องเที่ยวนะคะ
แล้วก็ได้ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลกันด้วยนะคะ
จะพาไปสักการะพระพุทธรูปริมเขานะคะและที่วัดแห่งนี้เนี่ยมีเรื่องราวเกี่ยวกับนรกภูมิไว้ให้ศึกษาด้วยคุณ ชนะคุณต้องไปศึกษาดูนะอ๋อครับจะได้รู้ว่าบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นอย่างไร มันเป็น ยังไงเออนะคะไปกันที่วัดพระธาตุจอมศีลค่ะอยู่ที่ตำบลบ้านถ้ำอำเภอดอกคำใต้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

ประวัติแล้วนะคะนี่ได้ศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของพื้นที่แห่งนี้ด้วย
ก็เลยทำให้ช่วงนี้มีนักท่องเที่ยวเริ่มจะเดินทางมาเที่ยวในพุทธอุทยานในช่วงฤดูการท่องเที่ยวเนี่ยคึกคักมาก
ครับ แฟนๆรายการหรือว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถไปเที่ยวชมไปศึกษาเรื่องราวทางพระพุทธศาสนาแบบนี้กันได้เลย
ที่วัดพระธาตุจอมศีลอยู่ที่ตำบลบ้านถ้ำอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาค่ะ
จริงวัดนี้เราเคยอ่านข่าวแล้วก็นำเสนอกันไปแล้วแต่ที่ต้องมานำเสนออีก
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะทำการปรับปรุงพื้นที่แล้วก็จัดสร้างอาคารพิพิธภัณฑ์เพิ่มเติม
พิพิธภัณฑ์เพิ่มนะคะแล้วช่วงนี้มันเป็นฤดูการท่องเที่ยว
หลายคนไปเที่ยวที่ทางภาคเหนือเนี่ยเยอะ ครับ
วัดนี้จึงเป็นอีกหนึ่งวัดที่อยากจะแนะนำว่าถ้าเกิดมีโอกาสได้ไปที่จังหวัดพยาวแล้วเนี่ยนะคะ
เรานำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวกันไปแล้วอาหารอร่อยกันไปแล้ว
ไปเข้าวัดทำบุญเสริมสิริมงคลกันด้วยต้อนรับปีใหม่
ใช่ นะคะเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความเป็นสิริมงคลนะคะ เยี่ยมเลย ครับ